ตามติดชีวิตแช่มแช่มรำและแล้วก็มาถึงเวลาดินเนอร์กันแล้วล่ะครับ งานนี้กระผมขอฝากท้องไว้ที่บ้านคุณแช่มเลยแล้วกัน ว่าแต่มีอะไรบ้างเนาะ
นี่แหละครับอย่างที่บอก นี่คือ งานปาร์ตี้ต้อนรับเจ้าชายท้ายซอยนะครับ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
ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ช่วงเทศกาลเนี่ย เขาจะเจอคนนี้
แล้วก็คิดว่าแช่มกลับมาบ้าน เขาจะร้องเพลงเล่นกีตงกีตาร์อะไรฮะ เฮ้ยเออเหมือนเหมือนเหมือน โชว์หน่อย
ไม่ใช่เหมือนเดงน์แต่สิ้นจรายชื่อ

เลยต้องโซดน้ำแห้ว อกหักเขาแล้ว เจ็บไหมล่ะหัว

ผมเคยมีภาพแช่มแช่มรำแบบหนึ่งวันนี้มาเจอทางฝั่งนู้นครับ
มีจอมอนิเตอร์จ้า มีโปรเจคเตอร์จ้า
มีกอง ฟงกองฟางเด็กๆนั่งชมกันอย่างเรียบร้อย ก็
งานใหญ่มากเลยครับคุณแชมป์ต้อนรับผมอย่างยิ่งใหญ่อลังการ
มีทั้งปิ้งย่างที่คุณแช่มมีสูตรหมักเอง ทั้งผลไม้รากไม้ที่จัดไว้อย่างสวยงาม
แถมยังมีคาราโอเกะพ่วงด้วยโปรเจคเตอร์อีกต่างหาก

ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณแช่มและครอบครัวมากๆเลย
ที่ต้อนรับรายการตามติดชีวิตลูกทุ่งเป็นอย่างดีแบบนี้
เดินสำรวจงานอยู่สักพัก ผมก็เจอคุณพ่อและคุณแม่ของคุณนานา

ทั้งสองท่านเดินทางมาจากประเทศสวีเดนเลยละครับ
เห็นทีคงต้องใช้ภาษาสวีดิชคุยกันซะแล้ว
แต่คุณแช่มบอกว่าจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่พูดไทยได้

คุยครั้งนี้ไม่เมื่อยมือแล้ว
คำถามแรกคือชอบอะไรในตัวลูกเขยคนนี้ครับ
หลังจากที่ลูกสาวคนโตของเราใช่ไหมครับ

ลูกสาว หมายถึงลูกสาวคนโตชอบ คนโตที่เป็น
ไปไปมาแล้วมาเป็นแฟนคนเล็ก ใช่ใช่

แล้วจับพลัดจับผลูมาเป็นลูกเขยแล้วได้ไงครับ

คุณแช่มดียังไงในมุมมองคุณแม่ครับ
เขาก็เป็นผู้ชายที่ว่า

ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมาสิบกว่าปีเขาก็เหมือนเดิม
จริงเขาเหมือนเดิมกับพ่อแม่กับพี่น้องกับ
และยิ่งมาเห็นเขาดูแลลูกสาวเรา
ดูแลหลานเราซึ่งเป็นภรรยาและลูกเขา
ซึ่งมันเป็นอะไรที่ประทับใจมาก

คุณพ่อเสียงเป็นไรคุณพ่อเสียงหายตรงไหนครับเดี๋ยวผม หยิบให้ อ๋อผมเพิ่งกลับจากเหนือแล้วก็
อาจจะมี ปัญหาเรื่องเสียงนิดหน่อย

เราเป็นคุณพ่อเราน่าจะห่วงลูกสาวนะ
แล้วข้ามประเทศมาเลยนะ

แต่ก่อนอาบ้านอยู่สวีเดนใช่ไหมครับ ก็คือลูกสาวเราต้องย้ายข้ามประเทศเลย ฮะ
พลัดถิ่นฐานเลย หัวอกพ่อต้องห่วงลูกสาว
ทำไมถึงปล่อยลูกเขยคนนี้ครับ คือ เขาพูดตรงๆคือก็ต้องการคบกับลูกสาวผม
เขาก็มาขออนุญาต แต่ผมบอกอนุญาตแต่อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ อืม
โอเคคบกันได้ผมก็ให้เขาคบกันดูใจกันอะไรกัน
คือเราเลี้ยงลูกแบบคนไทย นะถึงแม้จะอยู่ยุโรปเราก็เอาแบบคนไทย ครับ ครับ

คือเขาก็เสมอต้นเสมอไป นะฮะ แล้วก็ไม่ วางตัว ไอ้เย่อหยิ่งจองหองอะ อืมชัดเจนมาก
เขามีความน่ารักใช่ไหมครับ โอ้เยี่ยมเลยนี่คุณพ่อมาเที่ยวนานเท่าไหร่ครับเนี่ย ใช่ครับ
มาเที่ยว สองสามเดือนก็ลูกเขยก็ดูแลตลอดเลย สองเดือนสองสามเดือนค่ะ อ่าโอ้

ได้ข่าวว่าเป็นแฟนคลับของคุณแช่มแช่มลำใช่ไหมคะ ลองให้ฟังหน่อยค่ะค่ะ
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอที่ชัดขึ้นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำ
มันก็ลอยออกไปให้จะอยู่เช้าค่ำไม่รู้จะทำ ยังไง ท่าเหมือนพ่อมากเลย
เธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิต

ก็แล้วแต่เธอ
ภูมิใจในตัวลูกไหมครับคุณแม่ ก็ตอนนี้ก็ภูมิใจที่เขา
เดินทางไปพบความสำเร็จ ซึ่งเมื่อก่อนที่เคยเข้ากรุงเทพใหม่
ผมถือให้ดีกว่าแม่ถือไม่ สะดวกโอเคเพราะแม่จับเป็นไม้เรียวเลย ยังไงแม่ อ่า
เคยเคยเข้าไป อยู่กรุงเทพซึ่งเขาอยากจะมีอาชีพอะไรที่
สามารถที่จะหาเงินใช้จ่ายของตัวเอง ซื้อของที่เขาอยากได้อะ
พอเราเข้าไปแรกๆพอ พอเราไปเจอว่ามันลำบากเขา
เราก็ให้เขากลับบ้านเขาก็เลยบอกว่า
พ่อกับแม่ไม่ต้องห่วงผมผมกำลัง กำลังเดิน ขึ้นขั้นบันได
แรกๆแล้วค่ะอีกขั้นหนึ่งแล้ว

ที่เล่น ดนตรีก็ไม่มีรถใช้ ต้อง ต้องนั่งรถแท็กซี่จากร้านหนึ่งไปอีกร้านหนึ่งอัดเข้าไปนั่งข้างหลังก็มีตอน
จนสุดท้าย สุดท้าย เกือบจะให้เขามาแล้วแหละ แต่เขาบอกว่า เออ ตอนนั้นเขาเสนอเพลงไปทางแกรมมี่ ใช่ไหม อ่า ทำ ไม่ฮะ อ่า เริ่ม
ทำอะไรนะเขาเรียกทำอะไรนะ อืม นั่นละ นั่นแหละครับ พอดีทาง แกรมมี่ก็ ตอบรับมา อืม ทำ demo ครับผม Demo เทปdemo ตอบรับมาก่อนก็ยัง ขอเวลายืดช่วงนั้นแหละเพราะว่าจน ก็เลยไม่ได้ กลับบ้าน
ก็เลยไม่ได้กลับ นั่นคือ part ทุกวันนี้ก็เป็นศิลปิน
จากเมื่อตอนเช้าที่เราเจอภรรยาคุณแช่มเล่าถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ของทั้งคู่

แถมยังทิ้งท้ายด้วยเรื่องตอนจีบกันใหม่ๆให้อยากติดตาม
เอาเป็นว่าเรามาฟังจากปากของคุณแชมป์กันต่อเลยดีกว่าครับ
เราคุยค้างกันไว้เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้ว กุมภา

คือพอแฟนคลับของผมเนี่ยซึ่งเป็นพี่สาวของน้องนานเนี่ยได้เบอร์โทรศัพท์
อ่าฮะ อืม จากคนที่เคยว่าจ้างผม ไปเล่นที่เดนมาร์ก
ซึ่งแกก็เป็นคนทำเออเป็นเป็นโบรกเกอร์อยู่ในสวิตเซอร์แลนด์
พอได้เบอร์มาเสร็จเนี่ยพี่สาวก็โทรมาวันที่สิบสามกุมภา อ่า
ก่อนวันเกิดหนึ่งวัน ผมก็กำลังทำงาน
แต่ว่าเบอร์อะไรมันเยอะแยะหมดเลยอะ

เออไม่ว่างเดี๋ยวกำลังจะทำงาน
ซึ่งเขาอะ ซึ่งเขาอะกำลังแบบว่า ใช่ใช่
แล้วเขาเสียความกว่าเขาจะได้เบอร์มา ซึ่งผมก็กำลังจะทำงาน เออ
ซึ่งแบบว่าผมก็ไม่ได้คิดว่าคนต่างประเทศจะโทรมา

คือแต่เราวุ่นจริงๆเราก็พูดห้วนๆไปแค่นั้นอะแล้วก็วางสาย
ผมเล่นคอนเสิร์ตเสร็จจนกลับบ้าน

เป็นเบอร์ต่างประเทศจากสวีเดน
น้องนาเป็นคนรับ เป็นคนรับ ใช่
ผมบอกว่าผมแช่มนะครับน้องนางเขาเฮ้ยพี่ลา

คือคุยแทน นี่เขาคุยแทนเพราะคนนั้นก็จะเป็นลมอย่างเดียว
พอคุยเสร็จทีเนี้ยก็คือว่าเออเหมือนกับว่าฝากคำถามไปคำถามมา
ผมก็เลยตั้งเป็นว่าขออนุญาต
ตอนนั้นน่ะคือขออนุญาตเขาแค่ว่าทุกวันที่ สิบสาม
คือจะถือว่าเป็นวันแฟนเพลงของทุกเดือนนะฮะ อ่า

ทีเนี้ยยังไม่พ้น วันที่สิบหกหรือสิบเจ็ดของเดือนกุมภาเลยฮะ
ทำไมเราถึงเราอยากเราอยากโทรไปอีกแล้ว
มันอยู่ๆมันเริ่มแบบว่าเอ๊ะเอ๊ะคือแบบว่าเอ๊ะเราเราเริ่มอยากแบบว่าเหมือนกับว่า
มันยังไม่ใช่เหมือนกับจีบอะแต่แบบว่าเ หมือนเราเรา คุยอะไรไม่รู้อะ ความรู้สึกดี
มันดันแบบว่ามันคลิกว่า อ๋อคนนี้ที่เป็นแฟนเพลงเรา
แล้วก็คืออ้าว น้องสาวก็คุยภาษาไทยได้
ก็พอที่จะถ้าเขาก็ถามว่าเหมือนเป็นยังไง

มันเหมือนอิ่มแต่มันก็ไม่เคยสัมผัส
เราเรามีแฟนคลับแฟนเพลงที่ที่อยู่ในเมืองไทยมากมาย

หรือว่าบางคนเนี่ยก็คือมาอยากขอถ่ายรูปอยากอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าไม่รู้ว่าแต่ว่าเรารู้สึกกับครอบครัวเนี้ย
เขาให้เกียรติแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากรู้เรื่องชีวิตเราอะ
ผมก็เลยคุยกันแล้วก็พอคุยกันมาได้สักระยะหนึ่งอะ
เขาก็เลยแบบเขาอยากรู้ อยากรู้เรื่องเรามากขึ้นมากขึ้น
ก็เลยมันรู้สึกว่า เอ๊ะเราเริ่มชอบกันแล้วมะ
มาม้ากับป๊าป๊าครอบครัวนั้นก็เหมือนกัน
ไม่ใช่เราชอบเขาเหรอ เขาก็ ถามน้องนาเหมือนกัน อืม อืม อื
จึงเกิดก่อเกิดแบบว่าเหมือนกับว่า ความรักกันขึ้นมา
แล้วก็เลยผมก็เลยต้องขออนุญาตอย่างที่ป๊าป๊ามาม่าเขาบอกว่าเออ
วันแรกที่เจอกันน่ะ เป็นยังไงผมก็เป็นอย่างนั้น
คืออย่างน้อยก็คือแบบว่าเขาได้เห็นว่าเออเราสัญญากับพ่อแม่ว่า
เราจะขอคบกันแล้วก็จะขอ ดูแล ผู้หญิงคนนี้จนเป็นภรรยาอืม อืม
จนมีลูกในทุกวันนี้ผมก็ยังดูแล ครับผม
เรื่องราวก็เป็นดังเช่นนี้เอง
ประทับใจมากเลย อะเป็นคนน่า รักมากเลยมันเหมือนประทับ ใจไหมลูก

มันมีเส้นแดงๆผูกติดกันหรือเปล่าจ

เขาเป็นคนมี คนเรามี มี มีมีข้อมือสามข้อใช่ไหม แล้ว เฮ้ยปกติปกติ เราเนี่ยฮะ หนึ่งสอง
สามใช่ อะแล้วผมมามีข้อมือนี่สองข้อ
มันหายไปจากเนี้ยมาอยู่นี้ ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เนี่ยคุณ คุณ นานาดูหน่อย อ่านี่มีแค่เนี่ย นี่ของเขาสี่ข้อ สองข้อ
หนึ่ง สองข้อ นี่มีหนึ่ง สอง สามสี่ ก็สองข้อ สองข้อสองสาม สี่อะมันหายจากเนี่ยไปอยู่
เลยรวมกัน ใช่ฮะ ก็เลยรวมกัน ขอดูหน่อยค้างไว้หน่อย
เดี๋ยวจะให้ insert อ่านี่นี่นี่หนึ่งสองเนี่ยหนึ่งสองสามสี่
ค้างไว้หน่อยครับอ่า เลิศนะ
อะนะครับ แล้วก็นี่คือเซอร์ไพรส์จากผมนะครับให้พี่ บ๊วยครับครับ
อะไรอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำงานทำงาน
เนี่ย สิบสาม ปีอะ สุดยอดประมาณสิบสามปีสิบสามปีสิบสามสิบ
ใจน้อยใจ เนื้อตัวละก็มอมเหมือนหมา ยิ่งหน้าตาละก็ยิ่งดูไม่ได้
เจอแต่รถที่รวนที่เครื่องมันพัง มีแต่เสียงดังๆละกรอกหูเข้าไว้
ไม่มีของงามๆให้ดูเพลินๆไม่จำเริญลูกตาสักเท่าไร
แตกมามังหักมามังไม่ผุไม่พังแล้วก็ไม่มาทางนี้
พอเสียพอหายแล้วก็มาหาทุกที พอซ่อมให้ดีแล้วเขาก็ไป
ขอเสียงด้วยครับ
เธอมีเวลา
กวนได้ ช่วยฟังความในใจ
สักนิด เต้นเลย หลับตา
โลกก็เห็นแต่ใบหน้าเธอตื่นเช้าขึ้นมาก็เจอว่า
คิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอย
ไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง
อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้าย
ตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันนึกว่าใจ
ถ้ายังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย
เธอคิดยังไงกับฉัน

เมื่อยังเล็กใครต่อใครก็ถาม
ว่าถ้าโตขึ้นจะเป็นอะไร
ต่อไปว่าที่ฝันที่ใฝ่
จะเป็นเหมือนกับที่พ่อเป็น
จากวันนั้นเลยลงมาวันนี้
ไม่ว่าโลกหมุนไปนานเท่าไร
พ่อยังคงอยู่ตรงกลางหัวใจ
ดังตะวันที่ยังคงส่องแส
หากตัวฉัน ได้เป็นแค่ครึ่งของพ่อ
แค่นั้นก็พอ พอแล้วกับชีวิตนี้
จะทุ่มจะเท จะตั้งใจเป็นคนดี
ให้สมศักดิ์ศรี ที่เป็นลูกชายของ
พ่อ